ผมพาคุณผู้ชมไปเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ไปงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแห่งสายน้ำครับ

ซึ่งทางสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ร่วมกับชุมชนเชียงของจังหวัดเชียงราย
จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี
ความสัมพันธ์การทูตสหรัฐและไทยครับ

ภายในสวนของสถานทูตสหรัฐ

ที่ปรึกษาฝ่ายสื่อมวลชนและวัฒนธรรม
ได้เชิญไทยรัฐทีวีไปร่วมชมและเก็บภาพ

จากศิลปินชั้นนำของสหรัฐอเมริกานะครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมทางดนตรี
เชื่อมโยงกันระหว่างไทยและอเมริกา

เป็นการโชว์ของคุณแววดาวสิริสุข
ศิลปินชาวเชียงรายที่โด่งดังระดับนานาชาตินะครับ
กำลังโชว์ฟ้อนรำแบบพื้นเมืองล้านนา
ร่วมกับนักเต้นชื่อดังจากต่างประเทศ
ในครั้งนี้บอกเล่าเรื่องราวความหลากหลายของศิลปะ
ตำนานแห่งสายน้ำที่กลายเป็นมรดกชุมชน
และเชื่อมโยงให้ทุกคนได้รักและใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ
เราก็เชื่อว่ามันมีภาษาของมันอยู่แดนเซอร์เนี่ยช่างฟ้อนนักแสดงเนี่ยมันก็มีภาษาของมันที่เวลาคุยกันมันก็จะรู้เรื่องของมันเองเราเอาจริงๆนะเราเคยเราเคยรู้สึกว่าเอองาน
เรามันน่าเบื่อจังเลยว่ะแต่พอไปที่นั่นจริงๆแล้วเรามันทำให้เราเห็นคุณค่าเออเราเห็นคุณค่าในงานของเราคือเอ้ยมันก็มีปรัชญามันก็มีศาสตร์
มันก็มีแนวคิดอะไรในตรงนั้น
ซึ่งบรรยากาศภายในงานเนี่ยเป็นกันเองมากนะครับ
หลังจากจบโชว์แล้วคุณแววดาวมาสอนการรำแบบล้านนาแท้ๆ

ซึ่งคุณแววดาวเนี่ยฝากบอกด้วยนะครับว่าหากใครสนใจสามารถไปชมฟรีนะครับ

กาดดองเก่าใจกลางเมืองเชียงของจังหวัดเชียงราย
วันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้
ย้ำนะครับว่างานนี้เข้าชมฟรีครับ
และปลายเดือนกุมภาพันธ์ทางสถานทูตสหรัฐ
จะนำโชว์นี้มาแสดงผ่านนิทัศกาลศิลปะที่ไอคอนสยามด้วยนะครับ

โอ้โหสวยงามประทับใจนะฮะ